ติดตามข่าวสารกันต่อนะคะเคารพธงชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าใครยังจำกันได้วันแม่เนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา
ที่บอกว่าเป็นลูกไปอำคุณแม่ว่าท้อง
เพื่อทดสอบว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอืม

อยากจะทดสอบพฤติกรรมคนไทยหลาย ๆ อย่าง
อยากจะเป็นเพจที่สร้างสรรค์สังคมนะคะ

เขาได้ทำการทดสอบว่าคนไทยเนี่ยโกงจริง
เป็นโกงเป็นนิสัยหรือว่าเห็นคนอื่นทำ
แล้วก็เลยทำตามไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
เป็นผู้จัดทำคลิปลูกสาวหลอกแม่ว่าท้องเมื่อไม่นานมานี้
ก็เผยคลิปการตั้งกล้องทดสอบพฤติกรรมโกง

แจกขนมฟรีคนละหนึ่งชิ้น

เพื่อจะพิสูจน์ว่าจริงแล้วคนไทยมีนิสัยโกงทุจริตอยู่ในตัวหรือเปล่า
หรือจริงๆแล้วเห็นคนอื่นโกงก็เลยเอาบ้าง

ทีมงานเนี่ยให้หน้าม้านะคะทดลองหยิบคนละหนึ่งชิ้น

ก็ทำการหยิบกันไปคนละหนึ่งชิ้นอย่างเป็นระเบียบ

ค่ะ เขาบอกว่าแจกหนึ่งชิ้นคนชิ้นมาไหนดิ เออมา
ละหนึ่งชิ้น เอาช็อกโกแลต

ปรากฏว่าผู้คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมา
ก็หยิบแบบตามเขาเหมือนกัน สองถึงสาม ชิ้นนะ
แต่ว่าบางคนก็ยังปฏิบัติตามกฎเอาไว้

พอมีคนทำให้เห็นก็ทำตาม
คือเคยได้ยินประโยคแบบนี้ที่บอกว่า

แต่ว่า สาม ชิ้นก็มีเหมือนกันในครั้งนี้นะคะ

พบว่าจากการทดสอบด้วยแบบที่
มีจำนวนคนโกงอยู่ที่ร้อยละสิบ

โดยการให้น้าหมาหยิบขนมเกินหนึ่งชิ้นเนี่ย
พบว่ามีผู้ที่ทำตามเป็นจำนวนถึง
ร้อยละ หกสิบ เลยนะคะ

ก็มีแนวโน้มที่จะโกงตามมากขึ้น

เพื่อลดพฤติกรรมการโกงตามน้ำนะคะ

เรื่องการทำผิดกฎจราจรบนท้องถนน
เปรียบเทียบพฤติกรรมการโกงตามน้ำ
ชี้ให้เห็นว่าเมื่อมีคนหนึ่งทำผิดซึ่งหน้า
คนอีกจำนวนนึงที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้
ก็มีโอกาสสูงที่จะเรียนแบบพฤติกรรมดัง

หรือว่าเปลี่ยนเลนในเส้นทึบบ้างเห็นคนอื่นเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนตามนะคะ
ก็ ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเหมือนกัน
ก็สะท้อนอะเนาะคลิปนี้ที่ทำออกมาเคยเห็นรายการเมืองนอกเขาทำแบบนี้เหมือนกัน
คือดูแล้วก็รู้สึกรู้สึกได้เห็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย

ก็เขาทำก่อนกับคนนี้ก็ทำ
แล้วก็แบบทีเธอยังทำได้เลย
เห็นง่ายๆเลยเวลาจอดรถในที่ห้ามจอด

ปุ๊บอ้าวก็เขาก็จอด กันสรุปโดนล็อกทั้งแถบค่ะ ตาม เออ
นี่แหละค่ะก็ไปเจอหน้ากันได้
นะคะที่สถานีตำรวจที่โดนล็อกล้อนะคะว่านี่แหละค่ะคนแรก